ว่าคนไทยติดอยู่ในเข่งจิกตีกันล่ำไป แล้วก็ออกจากเข่งไม่ได้
จะต้องรวมตัวกันบินออกจากแก๊งออกจากสภาวะวิกฤตให้ได้นะฮะ
ก็บางคนก็เป็นห่วงหลายคน ว่าเอ๊ะหลังเลือกตั้ง มันจะคล้ายเดิมอีกหรือเปล่า
จะไปสู่ความขัดแย้ง จะเกิดความติดตั้นอะไรอีกหรือเปล่า
ประชาธิปไตยจะขับเคลื่อนไปได้ไหมต่างๆเนี่ย
ก็ดีที่รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะฮะ
ผมจะออกความเห็น แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะ

สองเข้าใจ สามใหญ่ สองใหม่
สองเข้าใจ คือข้อที่หนึ่งเนี่ย
ต้องเข้าใจภาพก่อนเลือกตั้ง
กับหลังเลือกตั้งนี่จะไม่เหมือนกัน
ก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นการต่อสู้

มันขัดแย้งกันใหญ่โต แล้วมันจะไปยังไงกัน
แต่ในความเป็นจริงเนี่ย หลังเลือกตั้งพวกนี้มันจะค่อนข้างเรียกว่าหยุด
เพราะมันเปลี่ยนแล้วมันเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย
คล้ายๆว่าโหมดมันเปลี่ยนไปละ จากการต่อสู้
เป็นต้องคิดเรื่องจะทำงาน
ที่เคยสัญญิงสัญญาไว้ว่าจะทำโน่นทำนี่ก็เกิดเป็นห่วง ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า
อันนี้จะเป็นอย่างนี้ทุกประเทศนะฮะนักการเมืองเนี่ย
พอหลังเลือกตั้งมันก็หยุด มันก็หยุด
อันนี้เรียกว่าความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ย
เราจะไม่ รู้สึกเดือดร้อนมากเกิน
ทีนี้ข้อที่สองคือความเข้าใจเกี่ยวกับสังคม
อย่าไปมองเฉพาะการเมืองและพรรคการเมือง

ตัวสังคมเนี่ยจะเป็นตัวกำหนด
กำหนดว่าการเมืองจะเป็นอย่างไร
ว่านักการเมืองพรรคการเมืองอาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรมาก
แต่สังคมจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้
คนไทยมีการตื่นตัวมาก
มีความรู้มีข้อมูลข่าวสาร
ระบบการสื่อสารก็มีมากมายเดี๋ยวนี้
แม้คนจะทำผิดได้น้อยลงนะฮะ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันแสดงความก้าวหน้า ของสังคม
เพราะเรารู้เป็นสากลไปแล้ว
ว่าถ้าสังคมเข้มแข็งเนี่ย
จะเป็นปัจจัยที่ทำให้การเมืองดี
เศรษฐกิจดีและศีลธรรมดี
ที่มันไม่ฆ่ากันตายไปมากกว่านี้
เนี่ยเพราะสังคมเข้ามากำกับ
เรื่องมันมีการขับเคลื่อนเรื่องสันติวิธี

เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันอาจจะรุนแรง
แต่ต้องไปดูลึกๆ มันมีคนทำงานอยู่เบื้องหลัง

ผมคิดว่ามันไม่กลับไปรุนแรงเหมือนเดิมละ
มันไม่กลับไปรุนแรงเหมือนเดิมเพราะมันมีบทเรียน

คือ ข้อที่หนึ่งเนี่ย
ส ต้องมีจิตสำนึกใหญ่
ต้องตั้งใจทำงาน

เพื่อประเทศไทยทั้งหมด
ไม่ใช่เพื่อพรรคไม่ใช่เพื่อนายทุน
ใครจะออกทุนให้เราไปลงเลือกตั้งก็
ตอนนี้ต้องต้องต้องเลยไปละ
จะเป็นไปได้เหรอครับ ฮะ ได้

มนุษย์มีศักยภาพตรงนี้

องคุลิมานยังเปลี่ยนเป็นพระอรหันต์ได้
ถ้าเราคิดว่าอะไรเป็นไปไม่ได้

ทีนี้ใหญ่ประการที่สองเนี่ย
คือต้องคิดใหญ่

เพราะงานที่จะทำ เพื่อประเทศไทยเนี่ย
คือต้องรวมพลังกัน
พาประเทศไทยออกจากกับดักของสภาวะวิกฤต
คนไทยต้องออกจากสัญชาตญาณเผ่าพันธุ์
คิดว่าคนนั้นคนนี้เป็นไม่ใช่พวกเดียวกับเรา
เป็นสัญชาตญาณใหม่ ที่ว่าคิดว่าคนไทยทั้งหมด
คนไทยทั้งผองพี่น้องกัน เราจะต้องรวมตัวร่วมคิดร่วมทำ
พากันบินออกจากเข่ง ที่น่าว่าคนไทยติดอยู่ในเข่ง
จิกตีกันล่ำไป แล้วก็ออกจากเข่งไม่ได้นะจิกตีกันเท่าไหร่จนตายก็ออกจากเข่งไม่ได้
จะต้องรวมตัวกันบินออกจากแกงออกจากสภาวะวิกฤตให้ได้นะฮะ
แล้วถ้าคิดตรงนี้ได้ และมีตัวอย่างมีตัวอย่างที่คิดอย่างนี้
ตอนสิบสามคนติดอยู่ในถ้ำหลวงอะลองไปดูสิ
คนทั้งหมดเลยไม่มีใครคิดเชิงปฏิปักษ์เลย คิดแต่ทำไมจะร่วม
ช่วยให้สามคนรอดสิบสามคนรอดชีวิต คือมันเป็นไปได้นะฮะ
แต่มันมันไปโดนไอ้มายาคติต่างๆทำให้แบ่งแยก
อย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆถ้าคนไทยต้องรวมกันก้าวข้าม

เป็นพลังสร้างสรรค์มหาศาล

รู้ประเด็นใหญ่ประเทศไทย

ยกตัวอย่างคือโครงสร้างอำนาจ นั่นต้องกระจายอำนาจ
ถ้ากระจายอำนาจไปสู่ชุมชนท้องถิ่น ให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ยจัดการร่วมมาจัดการกันเอง
แทนที่จะมาขึ้นกับอำนาจส่วนกลาง อันนี้ประเทศจะดีขึ้นเยอะนะฮะ
ต้องทำต้องทำต้องทำเรื่องเรื่องนี้
ถ้าไม่ทำเรื่องนี้นะประเทศไทยไม่ไม่ยังรวมศูนย์อำนาจอยู่
ไม่มีทางหลุดออกจากสภาวะวิกฤต
ข้อสองเนี่ย เรื่องความ ยากจนและความเหลื่อมล้ำ
และความเหลื่อมล้ำเนี่ย มันนำไปสู่ปัญหาอื่นๆ
ปัญหาสังคมปัญหาทางสุขภาพปัญหาการเมืองปัญหาอะไรแล้ว
แต่แก้ไม่ได้ถ้าไม่แก้ความเหลื่อมล้ำ
การพัฒนาเศรษฐกิจไปเรื่อยๆ เหมือนทำกันทั่วโลกแก้ไม่ได้
กับทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมากขึ้น ต้องทำความเข้าใจ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทย
เรื่องที่สามเนี่ย ต้องปฏิรูประบบราชการ นะฮะ
เพราะระบบราชการขนาดนี้เนี่ย ไม่สามารถทำอะไรให้สำเร็จได้
เพราะว่าเรื่องต่างๆมันซับซ้อนและยากนะฮะ
แต่ระบบราชการเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อควบคุม
ไม่ใช่เพื่อจัดการอะไรให้สำเร็จ
ตัวข้าราชการเองก็แย่ ไม่พอใจในตัวเอง
เงินเดือนก็น้อยต่างกับข้าราชการสิงคโปร์
ข้าราชการสิงคโปร์นี่เก่ง เก่งมากเงินเดือนสูง
ทำงานมีความรู้มากของไทยก็อย่างที่ว่า
ถ้าแก้ไขไม่ได้เนี่ยมันแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศไม่ได้
ทีนี้มาสองใหม่ คือหนึ่งต้องมีวิธีทำงานใหม่
วิธีทำงานที่แล้วมาเนี่ยมันไม่ได้ผล เพราะมันแยกกัน

กับทางการเมืองเนี่ยสสเนี่ย คือการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าเราจับว่านโยบายอะไรเป็นเรื่องสำคัญ แล้วเราทำเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ทีนี้วิธีทำงานควรจะทำอย่างนี้ฮะ
ควรจะมีกลุ่มขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ
ประกอบด้วย หนึ่ง นักการเมือง ข้ามพรรค
ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ เข้ามารวม สาม
นักวิชาการที่ต้องทำให้ความรู้ความชัดเจนเกี่ยวกับเข้ามาร่วม
ผู้นำชุมชนท้องถิ่น
ผู้นำชุมชนท้องถิ่นเนี่ย ขณะนี้เป็นพวกเดียวที่เข้าใจความจริงประเทศไทย

ทีนี้ลองดูสิ ถ้าคนหกกลุ่มเนี้ยมาทำงานร่วมกัน แล้วขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ
ไอ้ตรงเนี้ย เรียกว่ากระบวนการนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม
ถ้ารวมกันอย่างนี้นะแล้วก็จะมีตัวองค์กรที่เข้ามาช่วยคือสช.
จเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ผมคุยกับเขาแล้วเนี่ยบอกให้รอเลือกตั้งคราวนี้นะเข้ามาช่วยตรงนี้
ถ้าทำเรื่องนี้นะสำเร็จ
อีกข้อหนึ่ง เรื่องใหม่อีกข้อเนี่ย คือประชาธิปไตยใหม่
ประชาธิปไตยใหม่เนี่ย หมายถึงประชาธิปไตยยุคที่สาม
ต้องประชาธิปไตยทางตรงกับทางอ้อมเข้ามาเชื่อมกัน
ที่เรามีอยู่เนี่ยคือประชาธิปไตยทางอ้อม เลือกตัวแทนเข้ามา
ซึ่งเป็นประชาธิปไตยโบราณ ครั้งโบราณเนี่ยการสื่อสารยังมีน้อย
การคมนาคมยังมีน้อย คนนี้ต้องเลือกตัวแทน
ขี่ม้า ขี่เกวียน ขี่รถม้าเข้าไปประชุมที่เมืองหลวง ล้าสมัยละ
ขณะนี้คนมันรู้ถึงกันหมด สื่อสารเยอะแยะรู้กันทั่วประเทศหมดเลย
มันควรจะมีประชาธิปไตยทางตรงเข้ามาเชื่อมโยงกัน
ทำตรงนี้ให้ดีเนี่ยเรามีระบบการสื่อ
ทุกคนเนี่ยเรียกว่าทุกคนในประเทศนี้มันมีโทรศัพท์มือถือ
ใครมีความเห็นอะไรใครอยากร้องเรียนอะไร
ใครอยากประท้วงก็ได้อะไรก็ได้ทั้งหมดเนี่ย
มีระบบรับการสื่อสารตรงนี้มาเนี่ยวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
คนจะสื่อสารหลายแสนหรืออาจจะเป็นล้าน
และมีระบบว่าเขาสื่อสารเรื่องอะไรบ้าง เขา complain
เขาว่าใครคอร์รัปชันหรือเขาเสนอแนะอะไร
เขาเสนอนโยบายอะไรเอา เอาเข้ามาแล้วเข้ามาเชื่อม
อันนี้คือประชาธิปไตยทางตรง คนทั้งหมดเข้ามามีบทบาทร่วม
กับประชาธิปไตยทางอ้อม เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยจะไม่เหมือนเดิมอะ
ต้องเข้าใจธรรมชาติของการ เคลื่อนอำนาจที่เขาเรียกการเคลื่อนอำนาจ

ใช้พลานุภาพ เป็น เนี่ยก็ช่วงตั้งแต่สองสี่ เจ็ดห้าเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ทหารก็ส่วนมากก็ยึดอำนาจมาเรื่อยเป็นยุคยุคที่หนึ่ง
เป็นยุคประชาธิปไตยอำมาตยาธิปไตยนะ
พอยุคที่สองก็มาอีก สี่สิบห้าสิบ ปีแล้ว
ก็ก็ทหารอะไรก็ยังมีอำนาจอยู่แต่ว่าเงินมามีอำนาจมากขึ้น นะ
เรียกว่าเป็นยุคธนาธิปไตย ทีนี้เรากำลังมา
มันกำลังเปลี่ยนสังคมเข้มแข็งขึ้น มีข้อมูลข่าวสารมากขึ้น
มันจะเข้าไปสู่ ประชาธิปไตยจะ กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคที่สาม
เป็นยุค สังคมาปัญญาธิปไตยแล้ว อำนาจทางสังคมก็เรียกว่าสังคมานุภาพ
อำนาจทางปัญญาก็ปัญญานุภาพ เพราะว่าประชาธิปไตยทางตรงกับทางอ้อม
มันจะเข้ามาบรรจบกัน เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยจะไม่เหมือนเดิมละ